ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะแต่จะพาคุณผู้ชมไปที่ปากพนังนะคะ
คือตอนนี้ระดับน้ำที่ปากพนังยังคงทรงตัว
แต่ประชาชนที่อยู่ริมคลองเขาบอกว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอยู่
เพราะว่าเหมือนกับน้ำท่วมแล้วมันก็ขังอยู่แบบนั้น
ไม่ระบายออกไปไหนนะคะแล้วก็บางจุดคือความช่วยเหลือยังไปไม่ถึงอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
กับคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ในขณะนี้ก็คือวัดบ้านงามค่ะ
อยู่ในตำบลคองกระบืออำเภอปากพนังค่ะ
ซึ่งภายในวัดแห่งนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนขนาดเล็ก
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกค่ะ
น้ำที่ท่วมขังนานกว่าหนึ่งเดือนนะคะส่งผลให้ต้องหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวค่ะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล
ก็ยังพบว่าการช่วยเหลือนั้นยังไปไม่ทั่วถึง
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาทีมข่าวได้สำรวจพื้นที่น้ำท่วมในตำบลคลองกระบืออำเภอปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราชพบว่าหลายชุมชนยังคงมีน้ำท่วมขัง
ระดับน้ำยังทรงตัวที่ประมาณเกือบหนึ่งเมตร
อย่างที่ชุมชนวัดบ้านงามซึ่งเป็นอีกจุดที่มีน้ำท่วมขังข้างปีนะคะ
ตั้งแต่มวลน้ำก้อนแรกในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง
ครอบครัวของนายสุธรรมรักดีชาวบ้านหมู่สามบอกว่ากำลังขาดแคลนอาหารแห้ง
และยากลำบากในการเดินทางออกไปหาซื้อของข้างนอก
เนื่องจากอยู่ห่างจากถนนใหญ่ระดับน้ำรอบบ้านยังคงสูง
รวมทั้งต้องดูแลลูกชายที่ป่วยพิการทางสมอง
หากปล่อยทิ้งไว้เพียงลำพังอาจเสี่ยงพลัดตกน้ำ
เดือดร้อนไปทั่วแหละน้ำท่วมอย่างนี้มันมันก็ลำบากมันไม่สะดวก
ขอให้ขอให้ทางรัฐบาลช่วย สนับสนุนเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวบ้านนี้ครับ
มันเดือดร้อนกันทั่วไปหมด ให้ลงมาช่วย ยิ่งข้างในนู้น
เดือดร้อนหนักอีกมันมันลึกกว่าอีกตำบลบ้านใหม่อย่างนี้
ทีมข่าวได้สำรวจเข้าไปในซอยลึกพบว่าระดับน้ำยิ่งสูงขึ้น
ชาวบ้านมีความเดือดร้อนไม่ต่างกันเช่นครอบครัวจันคง
สองสามีภรรยาวัยแปดสิบสองปีที่อาศัยอยู่กันสองคน
จากลูกหลานแยกย้ายไปมีครอบครัวอยู่ข้างนอก
อาหารการกินลำบากรวมถึงไม่สามารถเดินทางไปรับถุงยางชีพ
ที่นำมาแจกภายนอกได้เพราะไม่มีเรือค่ะ
สำหรับการช่วยเหลือจากกองทัพเรือในพื้นที่อำเภอปากพนัง
ให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารและสุขภาพโดยเฉพาะชุมชนวัดบ้านงาม
ซึ่งอยู่ติดกับคลองกระบือทำให้บางจุดมีน้ำท่วมสูงเกือบสามเมตร
บ้านเรือนกว่าหนึ่งร้อยหลังถูกน้ำท่วมเสียหาย
วันนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนต่างมารอรับการตรวจสุขภาพจากทีมแพทย์ดีเมิร์ด
พร้อมเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคภายในวัดบ้านงาม
ซึ่งเป็นจุดประสานงานการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
นอกจากนี้ยังได้นำเรือท้องแบนและเรือยางลงสำรวจพื้นที่จุดน้ำลึก
เพื่อไปดูผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่บางคนอาศัยอยู่ภายในสวนปาม
การเดินทางเข้าไปช่วยเหลือค่อนข้างลำบาก
อย่างในฟองบรรจงธรรมผู้สูงอายุวัยเจ็ดสิบหกปี
มีโรคประจำตัวคือหอบหืดและความดันสูง
และอาศัยอยู่คนเดียวจึงไม่มีลูกหลานพาไปหาหมอในช่วงน้ำท่วม
ซึ่งจากการสำรวจโดยรวมวันนี้พบว่า
ช่วงระหว่างรอการระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทย
อาหารและยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ชาวบ้านกำลังรอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ช่วงนี้เกิดภาวะน้ำทะเลหนุนนะคะทำให้การระบายน้ำในพื้นที่อำเภอปากพนังลงสู่ทะเลอ่าวไทยนั้น

ดังนั้นการสนับสนุนเรือผลักดันน้ำจากกองทัพเรือทั้งห้าสิบเครื่องนั้น
จะช่วยให้การระบายน้ำคล่องตัวมากขึ้นถึงร้อยละสิบห้านะคะ
คาดว่าจะใช้เวลาในการระบายน้ำทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ที่นี่ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติถ้าหากว่าไม่มีมวลน้ำก้อนใหม่เข้ามาค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางกระบือ
นันทพรธวระรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ